ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้อากาศร้อนค่อนข้างจะมาก
แล้วก็ยาวนานติดต่อกันหลายเดือนนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าที่ร้อนแรงกว่าสภาพอากาศ
คงหนีไม่พ้นเรื่องราวร้อนๆจากวงการบันเทิงครับ

มีเรื่องร้อนแรงไม่ว่าจะเป็นเตียงหักรักร้าว
ข่าวคราวความสูญเสียรวมทั้งดราม่า

เรื่องร้อนจากวงการมายา

ในเรื่องเด่นแห่งปีของวงการบันเทิงครับ
ลงอินสตาแกรมส่วนตัว
กลายเป็นการจุดชนวนให้ชาวเน็ตตั้งคำถามว่า
เข้มงวดในการจองตัวของศิลปินชื่อกล้อง
ที่ระบุให้ไม่เกิน๑คนต่อสี่ใบ

จึงมีอภิษฎมากกว่าคนทั่วไป
เป็นเหตุให้เธอต้องโพสต์ข้อความชี้แจงแก้ต่าง

แต่ แทนที่เรื่อง จะเงียบกลับ ระอุยิ่ง กว่าเดิม เข้าใจจริงๆผม เข้าใจมากๆ แล้วก

ที่ถูกโจมตีอย่างหนักในโลกออนไลน์
ซึ่งเหมือนเป็นการเติมเชื้อไฟให้สังคมโซเชียล

มาถึงจุดที่คนเกลียดทั้งประเทศ

ของคนดังกับพิษภัยของโซเชียลเน็ตเวิร์ก

ที่สามารถส่งผลดีและลบได้เพียงชั่วพริบตา
พ้นเรื่องร้อนเอมมี่ยี่สิบห้าตัวไปได้เพียงวันเดียว
ข่าวการคิดสั้นตัดสินใจกินยานอนหลับ
หวังจบชีวิตของแตงโมพัทรธิดาก็เข้ามาแทนที่
โดยสาเหตุที่เจ้าตัวยอมรับว่า
ทำใจไม่ได้ที่ความสัมพันธ์กับสามีนักร้องโตโนภาคิน

และตอกย้ำหนักกับคลิปภาพบนเวทีคอนเสิร์ต
ฝ่ายชายยอมรับว่ากลับมาเป็นนุ่มโสดอีกครั้ง

เนื่องจากมีสภาวะซึมเศร้าเป็นทุนเดิม
และภายหลังจากการเปิดใจของฝ่ายหญิงเพียงวันเดียว
โตโน่ก็ถือโอกาสแถลงข่าวยืนยันความสัมพันธ์

และขอน้องรับความผิดทั้งหมดไว้เพียงคนเดียว
มดราม่าเตียงหักรักร้าวสะเทือนวงการบันเทิง

ก็มีเหตุให้บรรดานักสืบในโลกไซเบอร์

โพสต์ภาพขณะกอดลูกน้อยสองคน
พร้อมข้อความตามสามีให้กลับบ้าน
พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าครอบครัวคอปเดเรนเดล

ขณะที่ฝ่ายชายกลับเก็บตัวเงียบ
และเลี่ยงให้สัมภาษณ์ถึงปมปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัว
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปฏิเสธไม่ได้ว่า
และเป็นผลให้ปีเตอร์ถูกปลดจากละครเหตุเบี้ยวกองถ่าย
ทั้งที่ในช่วงเวลานั้นเขายังนับเป็นนักร้อง
และพระเอกขาขึ้นคนหนึ่งของวงการ
ส่งท้ายปลายเดือนกับเหตุการณ์ช็อกวงการเพลง
กับการตัดสินใจกระโดดตึกปลิดชีวิตของนักร้องนักดนตรีชื่อดัง

มีปัญหาเรื่องความรักกับแฟนสาวเฟย์พรประวีหรือเฟย์เฟย์ฟางแก้ว
โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นนอกจากจะสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับครอบครัวมุสิกพงศ์

ยังเป็นการสะท้อนสังคมให้หันกลับมาเล็งเห็นความสำคัญของโรคซึมเศร้า
ซึ่งกรมสุขภาพจิตได้คาดการณ์ว่า
คนไทยน่าจะมีประชากรมีภาวะซึมเศร้าราวหนึ่งล้านสองแสนคน
และเป็นสาเหตุให้ผู้ป่วยฆ่าตัวตายสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
และเหตุการณ์ร้อนเขย่าวงการบันเทิงไทยทั้งหมดนี้
จึงถูกบันทึกไว้ในบันทึกไทยเดือนกรกฎาคม สองพัน